เริ่มที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเดินทางถึงประเทศ ยู เอ อี แล้วนะครับ
เตรียมที่จะแข่งขันสองเกมในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราก็จะถ่ายทั้งสองเกมนะครับ

หลังจากที่เดินทางถึงเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ลงฝึกซ้อมครั้งแรกทันทีเลยครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันเกมอุ่นเครื่อง
ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสอง องศา ก็มีการใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ
เรียกเหงื่อเบานะครับให้นักกีฬาได้ตื่นตัวด้วยนะครับ
หลังการฝึกซ้อมเนี่ยกิจสดากาแมนกองหลังทีมชาติไทยก็บอกว่า
อากาศค่อนข้างเย็นนะครับแต่ก็ไม่มีผลต่อการเล่น
เพราะว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศให้ได้นะครับ
ผู้เล่นในชุดนี้หลายคนเคยเล่นมาร่วมกันก่อนนะครับ
เรามีความเข้าใจกันทุกคนช่วยกันเล่นอย่างแน่นอนนะครับ
เราจำลองครับแผนการเล่นของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
คาดการณ์กับสามแผนการครับไปดูที่แผนแรกกันหน่อยนะครับ
ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอังคกุลนะครับ
กองหลังมีสุพนันบุรีรัตน์โมนูเอลทอมเบียกฤษดากาแมน
แล้วก็พีรพัฒน์โนชยากองกลางนะครับ
มีธีรทรบุญมาทันวีรเทพป้อมพันธ์
ตัวลุกมีสุพนัทเหมือนตาชนะทิพย์สงกระสิน
สุประโชคสารชาติ แล้วก็สุประชัยใจเด็ดนะครับ
ไปดูแผนสองกันเลยนะครับในระบบ สี่ สาม

กองหลังมีนิโคลัสมิเคลสันโมเรลทอมเบียกิสลากาแมน

กองกลางมีธิริพันธ์พ่วงจันทร์ชนะทิพย์
แล้วก็พีระดลฉ่ำรัศมีนะครับ
กองหน้ามีสุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ด
แล้วก็สุปโชคสารชาตินะครับ

แผนที่สามในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ

กองหลังก็มีกิจสดากาแมนมารูเอลทอมเบีย
อาเลียสดอเลาะวิ่งขวาและซ้ายครับ
ก็เป็นนิโคลัสมิโกซันและก็ธีรทรนะครับ

พีรดลฉ่ำรัศมีชนะทิพย์ชนะทิพย์สงกสินนะครับ

และกองหน้าก็จะมีสุประชัยใจเด็ด

ทีมชาติไทยเนี่ยเคยเจอซีเรียมา ห้า นัดนะครับ
นับเฉพาะผลการแข่งขันใน เก้าสิบ นาที
ทีมช้างศึกชนะสามแล้วก็เสมอสองครับ
เกมล่าสุดเมื่อวันที่สามมิถุนายนปีสองพันสิบหกนะครับ
ไทยเสมอกับซีเรียในฟุตบอลคิงครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ก่อนที่เราจะดวลจุดโทษชนะไป เจ็ดต่อหก นะครับ
ก็ย้ำโปรแกรมนะครับทีมชาติไทยเจอกับซีเรียในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมก็คือฟุตบอลหญิงโอลิมปิก สองพัน

วันที่ หนึ่ง เมษายนไทยพบกับสิงคโปร์ครับ คิกออฟเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ
ไปดูความพร้อมของทีมฟุตบอลชายกันหน่อยนะครับ
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องก่อนการแข่งขันโดฮาครับ
ที่สองก็จะพบกับกาต้านะครับก็จะไม่มีบุคลีเหลี่ยมดีครับ

บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับการฝึกซ้อมทรงชัยทองฉ่ำกองหลังทีมชาติไทยของชลบุรีนะครับ
ก็บอกว่าจากเกมที่เสมอกับซาอุดีอาราเบียมาสองต่อสองนะครับ
มีจุดที่ต้องแก้ไขอีกเยอะนะครับเกมรับเราก็ต้องพยายามสื่อสารกันให้มากกว่านี้นะครับ
เพราะบางคนก็ต่างภาษากันส่วนแนวทางการสร้างเกมจากหลังไปหน้าเนี่ยเน้นตรงนี้เสมอครับ
เพราะว่าเป็นคอนเซปต์ของโค้ชอิสระศรีทโลโดยผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นรองด้วยนะครับ